เร่งล่าตัวคนร้ายนะครับบุกเดี่ยวชิงทองในห้างดังย่านพัฒนาการ
เอาทองไปได้ประมาณล้านห้านะครับ
หลังจากเมื่อช่วงค่ำของวันที่เก้ากรกฎาคมเหตุการณ์นี้เห็นไหมครับ
เข้ามาแล้วไม่รู้แหละอะไรที่พันอยู่ตรงนั้นคิดไว้ก่อนแล้วว่าเป็นปืน
เอาเป้มาเอาหยิบทองใส่เป้หยิบทองใส่เป้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ย่านถนนพัฒนาการสวนหลวงกรุงเทพมหานครนะครับ

เส้นแล้วก็สร้อยคอทองคำหนักสามบาทอีกหกเส้น
ราคาประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ
คนร้ายเป็นผู้ชายคนนี้นะนี่เรามีกล้องให้ดูหลายมุม
อายุประมาณยี่สิบปีผิวคล้ำรูปร่างผอมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
หน้ากากอนามัยสีดำสวมเสื้อยืดแขนยาวสีดำเดินเข้ามาในห้าง
แล้วก็ตรงไปที่ร้านทอง จากนั้นก็เอาสิ่งของอะไรไม่รู้ที่ผมบอกอะโอ้โห
ไม่รู้แหละพันอยู่ในผ้าฉันคิดไว้ก่อนแล้วว่าเป็นปืน
นี่แหละครับเพราะน่ากลัวจริงมาขู่พนักงานหยิบทองใส่กระเป๋า
ได้ทองเสร็จเรียบร้อยนะครับก็วิ่งออกจากห้างไป
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
หนีไปทางพัฒนาการขาออก นายชอบใจเศรษฐวัชราวนิช
เจ้าของร้านทองเล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุจะปิดร้านแล้ว
คุณผู้ชมนะจะปิดร้านทองต้องระวังให้ดีนะ
ส่วนใหญ่มันจะก่อเหตุตอนนี้แหละ คนร้ายมาเดินวนวนวนอยู่หน้าร้านครับ
แล้วก็มีสิ่งของบางอย่างคล้ายปืนมาขู่พนักงานหญิงแล้วบอกว่า
หยิบทองใส่เป้ใส่กระเป๋าระหว่างหยิบทองอยู่
คนร้ายยังบังคับให้พนักงาน เธอเธอนับหนึ่งถึงสิบเสียงดังๆนะฮะ

สงสัยในร้านทะเลาะกันนะครับ
เอาลองฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยฮะ
ก็เดินไปวนหน้าร้านแล้วเดินกลับมา ขวาก็พันผ้ามา พันอาวุธคล้ายคล้ายปืนอะ
จี้ลูกน้องคนแรกก็แล้วก็มาจี้อีกสองคนตรงนี้ ให้หยิบของแล้วก็ตะโกนลั่นเสียงดังข้างนอกก็ได้ยินอะ
ถาดหนึ่งกับขยุ่มหนึ่งเลยแล้วก็บอกว่าพอแล้วก็ไปเลย ความเสียหายประมาณเท่าไหร่ครับ?
หนึ่งล้านห้าแสน ล้านห้าแสนเนาะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเอาลองดู
ไม่เคยมีคนร้ายนะครับคนไหนเนี่ยมาชิงทองแบบนี้แล้วได้เงินใช้หรอก
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกจับครับ เดี๋ยวรอดูฮะ ค่ะ อ่านี่แหละค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดห้างดังย่านพัฒนาการนะคะตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวจากหลักฐานที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ